มาดูกันต่อเลยกรณีที่คนขับรถแล้วเป็นคนเลือดร้อน
เรานำเสนอกันเกือบทุกวันเลยนะคะ
เวลาขับรถอาจจะต้องมีการสงบสติอารมณ์กันให้มากกว่านี้
ล่าสุดเนี่ยก็มีเหตุทะเลาะวิวาดกันบนท้องถนนอีกแล้ว
มีการแชร์คลิปนี้กันในโลกโซเชียลนะคะ
คนขับรถกระบะเลือดร้อนถึงกับคว้าเอาค้อนเนี่ย
จะไปทุบใส่คนขับรถสิบล้อถึงที่รถเลยนะคะ
แล้วคลิปนี้ก็มีคนที่เขาขับรถผ่านสามารถบันทึกเอาไว้ได้
ทางคนขับรถสิบล้อเองก็ไม่ใช่ไม่สู้นะ
จะคว้าขวานเตรียมออกมาสู้ด้วยเหมือนกัน
เอาไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
ไม่กล้าแล้ว อุ้ย เผื่อ
อะไรในมือมาคือรถคันที่จอดติดอยู่

นี่ดูสิเอาค้อนมาจะไปทุบรถ

แล้วคนขับรถสิบล้อเขาก็จะมีการเอาขวานมาตอบโต้ด้วยเหมือนกัน
เขาบอกว่าสาเหตุมันน่าจะเกิดจากการขับรถปาดหน้าแหละค่ะ
ขณะขับรถผ่านเพราะว่าเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่ามีเสียงด่าทอกันด้วยนะคะ
โดยระบุข้อความว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น

แต่ขณะเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็รู้สึกกลัวมากเลยแล้วก็ฝากเตือนสติผู้ใช้รถใช้ถนนด้วย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณทางด่วนลาดกระบังค่ะ

ขณะจอดอยู่ด้านหน้ารถสิบล้อแล้วมีเสียงด่าทอกัน
สักพักชายร่างทวมที่คาดว่าเป็นคนขับรถกระบะ
คว้าค้อนออกมาเลยแล้วก็จะเข้าไปทุบ
ทำร้ายคู่กรณีที่เป็นคนขับรถสิบล้อถึงในรถ
ส่วนคนขับรถสิบล้อก็คว้าอาวุธเหมือนกัน
คาดว่าเป็นขวานเตรียมจะตอบโต้
แต่ก็ยังไม่เห็นทั้งสองคนลงไม้ลงมือรถ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังผู้โพสต์คลิป

เวลาประมาณห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้

ขณะที่ขับรถกลับมาจากพัทยา
ยืนยันว่าทั้งคู่มีอาวุธพร้อมจะทำร้ายกันค่ะ

สาเหตุก็สงสัยจะแค่ปาดหน้ารถกันเท่านั้นเองค่ะ